จะพาไปดูไทม์ไลน์การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีการวางแผนกันมาเป็นอย่างดี
และอย่างที่เราเกริ่นกันไปตลอดทั้งรายการว่า
การทำงานของเจ้าหน้าที่วันนี้ค่อนข้างที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
สำหรับปฏิบัติการค้นหาภายในวันนี้ก็คือ
มีการลำเลียงอุปกรณ์ช่วยเหลือทั้งหมดเข้าสู่โถงที่สามค่ะ
พอเข้าไปได้แล้วก็มีการตั้งกองบัญชาการอยู่ด้านในถ้ำ
จากนั้นจะเดินทางต่อไปยังจุดสามแยก
เพื่อมุ่งหน้าไปยังหาดพัทยาบีช
ซึ่งคาดว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตนั้นจะรอคอยอยู่ที่นั่นเนี่ยนะคะ
สำหรับปฏิบัติการค้นหาภายในถ้ำวันนี้อย่างที่บอกไป
เป็นการลำเลียงอุปกรณ์ช่วยเหลือทั้งหมดเข้าสู่โถงสาม
เพื่อตั้งกองบัญชาการด้านในถ้ำ
จากนั้นเดินทางต่อไปยังจุดสามแยก
เพื่อมุ่งหน้าไปสู่หาดพัทยาบีช
ซึ่งเป็นจุดที่คาดว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตรอคอยการช่วยเหลือ
โดยตั้งแต่เวลาสามนาฬิกาหน่วยซิลกลับมาปฏิบัติภารกิจดำน้ำ
หลังจากถอนตัวชั่วคราวเพราะว่าระดับน้ำสูงขึ้น
โดยแบ่งหน่วยซิลออกเป็น สาม ชุด รวม สิบสี่ นาย
ประกอบด้วยชุดช่วยเหลือและค้นหากับชุดดำน้ำ
เพื่อติดตั้งเบสไลน์หรือว่าเชือกนำทางตลอดเส้นทางการค้นหา
ต่อมา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีหน่วยซิลเข้าถึงห้องโถงสาม
พร้อมขนย้ายถังอากาศอาหารและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง
เพื่อใช้เป็นที่ตั้งกองบัญชาการและจุดพักกองกำลังหน่วยเซลล์
รวมถึงเป็นศูนย์วิทยุสื่อสารกับภายนอก
นาฬิกานักดำน้ำจากต่างประเทศและหน่วยซิลแบ่งทีมกันออกเป็น หก ชุดรวม ยี่สิบห้า นาย
เดินหน้าภารกิจวางเบสไลน์หรือว่าเชือกนำทางตลอดเส้นทาง
ส่วนในห้องโถงสามอยู่ในระดับคงที่
หน่วยซิลรวมสองชุดเข้าประจำการที่โถงสาม
กระทั่ง สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
หน่วยซิลสามารถวางเบสไลน์จากห้องโถงสามไปที่สามแยก
รวมระยะทาง สี่ร้อย เมตร
นาฬิการะดับน้ำจากจุดดำน้ำที่ห้องโถงสามลดลงสามสิบสี่เซนติเมตร

ขณะพื้นที่บริเวณโดยรอบเริ่มมีกลุ่มฝน
บริเวณอำเภอแม่ฟ้าหลวงมีทิศทางเคลื่อนเข้าสู่อำเภอแม่จันทร์
โดยมีรายงานว่าไม่มีทิศทางเข้าสู่พื้นที่ถ้ำหลวง
จนเมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาก็มีกระแสข่าวว่า
หน่วยซิลได้เดินทางออกจากโถงสามต่อเนื่องไปยังสามแยก
และเหลือระยะทางเพียง ห้าร้อย เมตร จะไปถึงพัทยาบีช
จุดที่คาดว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตรอคอยความช่วยเหลืออยู่ที่นั่นค่ะ
ส่วนการลำเลียงอุปกรณ์ช่วยเหลือก็ประกอบไปด้วย
ขวดอากาศ สามร้อยสามสิบเอ็ด ชุด
สายปรับกำลังดัน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เส้น

แพ็คหลังร้อยกับอีกหนึ่งตัว
ชูชีพดำน้ำ ยี่สิบห้า ตัว

รวมทั้งแท่งเรืองแสง สองพัน แท่ง
ถูกขนส่งมาที่ถ้ำหลวงค่ะ
เพื่อสนับสนุนภารกิจดำน้ำค้นหาภายในถ้ำต่อไป
เรียกได้ว่าถ้ามีการร้องขออุปกรณ์ใดก็แล้วแต่
เพื่อที่จะมาสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่
ก็มีผู้สนับสนุนในเวลาอันรวดเร็วนะคะ